เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยพาไปดูเรื่องราวชวนขนลุกกันนิดนึง
ตอนเด็กตามโรงเรียนตามสนามเด็กเล่นเนี่ยเราชอบเล่นกันมาก
ก็คือชิงช้าแล้วคุณเคยไหมชิงช้าเนี่ยอยู่ดี
พอเราเดินไปกำลังจะไปเล่นมันแกว่งเองชิงช้ามันไกวเอง
เด็กนักเรียนปฐมเขาก็ตกใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
หลังจากถ่ายเสร็จหนีกลับบ้านเลยค่ะ
ดูคุณผู้ชมดูนะคะนี่เป็นคลิปที่นักเรียนชั้นปสี่
เขาถ่ายเอาไว้อยู่ในจังหวัดแพร่นะ อืม
ถ่ายเอาไว้คือตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะถ่ายคลิป
เล่นแล้วลุกไปหรือเปล่านึกออกไหมเล่นเล่นอยู่แล้วลุกออกไป แต่พยายามมองไปรอบ
มองซ้ายมองขวามองทั่วเลยเนี่ยแบบเนี้ยที่เขาถ่ายเนี่ย
ไม่มีใครเลยก็คิดว่าเอ๊ลมคงจะพัดแหละ
น้องเขาบอกลมพัดแหละแต่เนี่ยคุณดูน้องเขายืนอยู่
ตรงนั้นน่ะมันไม่มีลมเลยนะ
น้องบอกเนี่ยนิ่งเลยสงบเลยลมก็ไม่มี
ชิงช้ามันแกว่งไปแกว่งมาได้
อ้าวโดนโดนเขาแล้วเนี่ยมองซ้ายมองขวาไป
เฮ้ยยังไงดีไม่เห็นมีใครอยู่เลยอะ
ขายต่อดีไหมหรือจะยังไง
หลังจากนั้นไปไปไหมหรืออยู่อยู่หรือไป
ไม่เห็นมีใครน่ากลัวเหมือนกันนะไป

วิ่งหนีไปเลยกล้องไม่ได้ปิดนะ
ถ่ายไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยด้วยความตกใจ
ก็เลยไปสอบถามคุณยายของน้องที่ถ่ายคลิปเอาไว้
คุณยายบอกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาช่วงโพเพเลยอะ
โมงเย็น โพ เพ สลัว สลัวย้าย ย้ายที่ ว่า หั่น
หลานเนี่ยรอให้กลับมารับกลับบ้าน
ซึ่งคนอื่นเนี่ยกลับกันหมดแล้ว
แล้วอย่างที่เห็นคือหลานวิ่งกลับบ้านมาหน้าตาตื่นเลย
แล้วเอาคลิปนี้ไปให้คุณยายดู
แล้วเล่าให้ยายฟังว่าเจออะไรมา
ยายบอกยายคิดอยู่หลายคืนนอนก็ไม่หลับ

พอรุ่งเช้าคุณยายเลยให้อาจารย์ในหมู่บ้านเนี่ย
นำสวิงแล้วก็มีไข่หนึ่งฟอง
พร้อมกับทูบเทียนไปเขาเรียกว่าไป
ซ้อนขวัญหลานชายเหมือนเรียกขวัญนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วก็พาไปรดน้ำมนต์ให้หายความกลัว
คือหลานกลัวมากจนนอนไม่หลับเลย
คือพิธีนี้มันเป็นพิธีตามความเชื่อของคนโบราณ
ซ้อนขวัญก็คือช้อนขวัญตักเอาสวิงตักขวัญขึ้นมา
เขาเชื่อว่าขวัญของหลานเนี่ยน่าจะกระเจิดกระเจิงไปตอนวิ่งหนี
แต่เนี่ยคุณผู้ชมที่เอามาให้ดูกันแบบนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะ
คือเรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าชิงช้ามันไกลเองไหม
ลมพัดไหมมีคนเล่นแล้วลุกออกไปไหม
แต่เด็กอะค่ะพอเขาเห็นแบบนี้เขากลัวใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคนโบราณเขาก็เชื่อว่าขวัญหาย
ก็เลยเรียกขวัญทำพิธีเรียกขวัญกันแบบโบราณ

แต่ละโรงเรียนจะมีเรื่องน่ากลัวแตกต่างกันไปนะ

ห้องน้ำนี่เคยอันนี้ประสบกับตัวเลยนะ
แต่เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันถ้าอยากจะฟังเดี๋ยวมาเล่าวันหลัง